ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาแตกตื่นเลยค่ะ
หรือมันอะไรกันแน่มันเป็นมันพุ่งออกมาฟูฟูฟู
และเป็นสีส้มเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะคะ

ดมเข้าไปแล้วมันแสบจมูกคันจมูกไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
ไม่รู้จะนึกถึงใครหนึ่งเก้าหนึ่งไว้ก่อน
โทรหาตำรวจสพพานทองตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็มาค่ะ
มาดูซิมันมาจากไหนเดินตามควันสีส้มไป
ไปเจอว่ามันอยู่ในเพลิงเก็บสารเคมี
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
พอเดินเข้าไปใกล้อีกนิดนึงมันเป็นอะไรกันนะ
มันเป็นเก็บถังเก็บสารเคมีมีหลายแบบเลยค่ะ
ทั้งแบบสองร้อยลิตรและแบบสองพันลิตร
วางเต็มพื้นที่แล้วก็ไปพบรถบรรทุกสิบล้อสีขาวจอดอยู่ด้วย
หลังรถเจอถังเคมีอีกขนาดใหญ่
และถังตรงนี้หลังสิบล้อเนี่ยมันมีรอยรั่วทั้งสองข้าง
ก็มีสารระเหยเป็นไอสีส้มพุ่งออกมาจากถังค่ะ
สารเคมีกลิ่นแรงมากตำรวจบอกตำรวจไปดูเดี๋ยวโอ้โหแสบจมูกคันจมูกนะคะ
ตอนแรกไม่รู้จะทำยังไงแหละเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องไปด้วย
ฉีดน้ำสกัดไว้ก่อนแต่มันก็สกัดไม่ได้มันเป็นสารเคมีเนี่ยนะคะ
ประสานต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีมาถ่ายเทใส่ถังสองพันลิตร
เพื่อลดการระเหยขึ้นสู่ท้องฟ้า
เบื้องต้นเจ้าของที่และเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบ

เนื่องจากไม่ทราบว่าสารเคมีที่รั่วไหลออกมาเป็นสีส้มเนี่ย
มันคืออะไรมีความรุนแรงแบบไหน
ชาวบ้านเป็นกังวลมากตอนนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา
โดยเฉพาะการเก็บสารเคมีก่อนเลยอย่างแรกค่ะ